ไม่ใช่แค่ง่วงแล้วไปประสบอุบัติเหตุ
มันก็มีเหตุการณ์ทำให้ประสบอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกัน
ด้วยความที่ออกมาจากซอยฝนมันตก

ไม่ทันเห็นคุณผู้ชมชนโครมไป
คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
นี่ฮะคือทั้งสองฝ่ายไม่ได้ง่วงนะแต่ด้วยความที่ฝนมันตกถนนมันก็ลื่น
ฝั่งหนึ่งมาทางตรงฝั่งหนึ่งออกจากซอยชนกันแบบนี้สภาพอย่างที่เห็นแบบนี้แหละครับ
นะฮะสี่ทุ่มของเมื่อคืนตำรวจสนสายไหมพร้อมกับแพทย์ของนิติเวช
โรงพยาบาลภูมิพลอาสาสมัครร่วมกระตันยูแล้วก็อพปรเขตสายไหม
เข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ไปชนกับรถนั่งห้าประตู
จริงจุดเกิดเหตุมันเป็นถนนสี่เลนนะคุณผู้ชมมันก็เหมือนจะเออกว้างขวางดีแต่ว่ามันมีเหตุทำให้เกิดขึ้นนะฮะ
จอดอยู่กลางถนนแล้วก็ขวางการจราจรอยู่นะครับ
พุ่งเข้าไปชนสภาพของรถจักรยานยนต์เนี่ยคุณผู้ชมดูดิกลายเป็นเศษเหล็กแบบนี้
ประตูยุบไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยตรงข้างข้างรถเนี่ยไปเจอผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
ก็คือเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ชื่อว่าบัญชาบัวงามอายุยี่สิบเอ็ดปี
ที่หน้าเขานะเลือดออกแบบทุกจุดล่ะคุณผู้ชม
ทั้งจมูกทั้งหูทั้งปากอะนะครับขาหักสองข้างนะฮะ
ร่างกายเขาเนี่ยโอ้โหก็หักไปเยอะเหมือนกันนะจริงแล้วเขาใส่หมวกกันน็อกนะครับ
แต่มันก็หลุดออกมาญาติและผู้เสียชีวิตญาติของผู้เสียชีวิตก็มาดู
แต่ว่าก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้เขาก็เสียชีวิตไป
ในจุดเกิดเหตุนี่ภาพจังหวะญาติมาดู
ได้แต่ร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าไม่สามารถจะยื้อชีวิตได้แล้วนะครับ
ทีนี้เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
เหมือนไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อแล้วก็ไปจอดรถแล้วออกจากซอย
ซึ่งอยู่ติดกับถนนตรงนี้แหละสุขาพิบาล
นะฮะแล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยฝนมันตกถนนมันก็ลื่น
รถจักรยานยนต์ขี่มาทางตรงพุ่งชนเต็มแรงแบบนี้แหละครับ

เดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกทีนึงว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายประมาท
แล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตไปส่งชนสูตรนะครับที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ญาตินั้นรับศพนำไปประกอบพิธีในส่วนของคดีความก็ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายนะ ค่ะอืม